ผมพาไปดูบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์
ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูกันหน่อยนะครับ
บรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ย
ทั้งจากในพื้นที่และก็ต่างจังหวัดนำพวงหรีดดอกไม้นำของเล่นมาวางไว้แบบนี้ครับ
เพื่อร่วมไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว ที่สูญเสีย ค่ะ

ขณะเดียวกันก็มีคณะสงฆ์ครับได้มาสวดอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน
นอกจากนี้ครับมีครอบครัวผู้เสียชีวิตได้มาจุดธูป
บอกกล่าววิญญาณของลูกหลานนะครับ
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไประหว่างทางก็มีการเรียกชื่อบุคคลอันเป็นที่รักตลอดทาง
ในขณะที่ชาวบ้านในต่างพื้นที่ครับ คุณวีรพลสอนใจ เป็นคนจังหวัดเลย
พี่ท่านนี้ครับเดินทางมาที่หนองบัวลำพูบอกว่าพอเห็นข่าวรู้ข่าวแล้วเสียใจมาก
ตัวของพี่เองเนี่ยเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอย่างดีเพราะว่าก็มีลูกอยู่สองคน
ตั้งใจขับรถมาเลยครับแล้วพี่เขาเหมาของเล่นเป็นรถของเล่นทั้งหมดสิบสามคัน
เอาจริงพี่เขาบอกว่าไม่รู้หรอกนะว่าจำนวนของเด็กที่เสียชีวิตนั้นมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่
แต่ความตั้งใจก็คืออยากจะนำของเล่นเหล่านี้ มาร่วมไว้อาลัย แล้วก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
สิ่งสำคัญที่พี่เขาฝากบอกครับก็คืออยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรงนี้สำคัญมากครับให้เร่งจัดการเรื่องยาเสพติดอย่างจริงจัง
รวมไปถึงเรื่องอาวุธปืนด้วย เพราะเดี๋ยวนี้ซื้อง่ายขายคล่องกันจริงๆ
ลองฟังพี่วีรพลจากจังหวัดเลยครับ
ความคนเป็นพ่อเป็นแม่นะอะไรมันก็แลกไม่ได้อยู่แล้วนะ
ก็อยากจะ บอกกับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ช่วย ดูแลเรื่องนี้หน่อย
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ยาเสพติดหาง่ายแล้วก็อาวุธปืนก็ พกพาง่ายอะไรอย่างนี้ครับ
บางทีคนอารมณ์ร้อน แบบว่าขับรถ ปาดหน้ากันอะไรหน่อยก็

นอกจากนี้ที่เห็นอยู่นี่คือชาวบ้านเขานำแป้งเด็กอะครับ
บนพื้นดิน จุดนี้คือบริเวณเต็นท์ด้านหลังอบต.อุทัยสวรรค์ตรงข้ามกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
แล้วนอกจากนี้ครับสิ่งที่เขาไปเจอเจอคือบริเวณเต็นท์หลังอบตอุทัยสวรรค์ตรงข้ามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย
ไปเจอปลอกกระสุนปืนของคนร้ายตกอยู่ด้วยหนึ่งปลอกฮะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะตรงนั้น
ก็เลยประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบนี่ซูมไกลๆไปแล้วตอนนี้มีการกั้นพื้นที่แล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวเอาไปตรวจสอบก่อนครับว่าปลอกนี้นั้นคือปลอกของกระสุนปืนคนร้ายหรือไม่อย่างไร
ก็ทำเอาชาวบ้านตกใจด้วยในระหว่างวันวันนี้นะฮะ ในขณะที่บรรยากาศที่วัดศรีอุทัยครับ
ที่นักข่าวของเราคือคุณวิมลวันรายงานสดเข้ามาบรรยากาศเมื่อช่วงค่ำ ที่วัดศรีอุทัยเนี่ยก่อนหน้านี้
ญาติของผู้เสียชีวิตก็นำอาหารนมของเล่นรวมไปถึงเสื้อผ้าไปวางไว้ที่หน้าโลงศพ
ตามความเชื่อว่าผู้วายชนจะได้นำไปด้วย ขณะที่ชาวบ้านเองบอกว่าฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อันนี้บอกตรงกันกับพี่วีรพลที่มาจากเลยเลยนะฮะ ว่าให้เร่งจัดการเรื่องปัญหายาเสพติด ค่ะ
ยาบ้าที่ถูกกว่านมกล่องอันนี้ชาวบ้านบอกนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นต้นเหตุหลัก อืม
ของเหตุการณ์สะเทือนใจในครั้งนี้ ส่วนอีกหนึ่งวัดก็คือวัดเทพมงคลพิชัย
ที่เมื่อสักครู่นี้คุณสุชาดารายงานสดเข้ามา ปรากฏว่าตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปเคารพศพอย่างต่อเนื่องมีการนำอาหารคาวหวาน
นำเสื้อผ้าของเล่นของใช้ต่างๆไปวางที่หน้าโลงศพเพื่อแสดงความอาลัย
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจนะครับขณะเดียวกันก็จะมีครอบครัวมีญาติญาติ
มาร่วมปลอบใจปลอบขวัญให้กำลังใจ มีทีมแพทย์ คอยช่วยเหลือปฐมพยาบาล
อย่างใกล้ชิดเพราะว่าบางคนอาจจะสะเทือนใจมาก ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ค่ะ
ขณะที่ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมคณะครับเป็นตัวแทนนำพวงหรีด
มาแสดงความเสียใจและให้กำลังใจครอบครัวแล้วก็บอกว่ามีความเป็นห่วงเรื่องสุขภาพจิตของครอบครัวแล้วก็เครือญาตินะครับ
ในอนาคตเนี่ยจะให้สถาบันการศึกษามีห้อง safety ครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
มีห้องเซฟตี้เพื่อที่จะเอาไว้หลบภัยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน
เดี๋ยวจะทดลองใช้งานจริงในตำบลอุทัยสวรรค์นำร่องก่อนเลยครับ
และนี่อาจจะเป็นโมเดลนำร่องไปปรับใช้กับทุกๆสถาบันการศึกษา
ในรั้วโรงเรียนมหาวิทยาลัยสังกัดกระทรวงศึกษาต่อไป
ส่วนครอบครัวของผู้เสียชีวิตเบื้องต้น กรมสุขภาพจิต
จะมาช่วยเหลือดูแลสภาพจิตใจอย่างใกล้ชิด
ขณะที่ตลอดทั้งวันนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่ของกรมการปกครองมาช่วยอำนวยความสะดวก
เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาเป็นจิตอาสาครับ
หุงหาอาหารทำกับข้าวเตรียมน้ำดื่ม
เพื่อบริการให้กับครอบครัวหรือว่าผู้ที่มาร่วมงาน
ในครั้งนี้เพราะว่าหลายคนก็อยากจะมาร่วมแสดงความอาลัย
แล้วก็มาให้กำลังใจนะครับมีการตั้งเต็นท์กรมสุขภาพจิตมาเปิดเต็นท์เลยครับ
คอยดูแลพร้อมให้คำปรึกษาในทันที
นี่นะฮะนี่คือภาพบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นกำลังใจให้นะครับ